เนี่ยคดีขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วนะฮะก็ต้องรอดูการตัดสิน
รอการพิพากษาคดีกันต่อไปแต่ว่าในมุมหนึ่งของคนที่เขาตกเป็นผู้ต้องหานะ
ขณะนี้ เขาได้การได้รับการประกันตัวออกมาในชั้นศาลอ่า ค่ะ
นี่นะฮะเพื่อมาสู้คดี ผู้หญิงคนนี้นะฮะคือฝั่งของภรรยานะครับ
สามีของเธอที่แต่งงานด้วยเนี่ยเสียชีวิตนะสามีนี่อยู่ที่ราชบุรี
เธอก็อยู่ราชบุรีกับสามีนี่แหละ บอกว่าทำงานกันมาทำมาหากินจนแบบ
ไปเปิดโรงงานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตร
จนร่ำรวยนะ สุดท้ายอะ อันนี้เป็นภาพวันที่เธออะ
ได้รับการประกันตัวออกมา ในช่วงการฝากขัง กลับมาที่บ้านที่โรงงานเนี่ย
ไฟถูกตัดน้ำถูกตัดเนี่ยไม่เจอลูกเจออะไรเลยนะครับ
เพราะว่าอย่างนี้ฮะเธอบอกว่าเมื่อนี่ต้องจุดทงจุดเทียน
อันนี้มาขอความช่วยเหลือจากคุณสุรชาติผิวแดงนะเป็นผู้ช่วยรองโฆษกภักดิ
พลดอนภาพหลังจากออกมาจากเรือนจำนะช่วงที่ถูกฝากขังดำเนินคดีนะ
และได้การประกันตัวออกมาสู้คดีเนี่ยเธอบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
สามีเธอเนี่ย ขี่จักรยานอยู่ที่โรงงาน แล้วก็ เป็นลมล้มฟุบลงไป นะ
เธอก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสามวัน
สามีเสียชีวิต แต่ทางฝั่ง ญาติญาติของสามีเนี่ย
เขาสงสัยว่าเธอเนี่ยวางยาฆ่าสามีเพื่อหวังเอาสมบัติอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่ามีเงินประกันหกสิบล้านไหนจะลงงงโรงงานอะไรอีก
ทรัพย์สมบัติเนี่ยเป็นร้อยล้าน แต่เธอยืนยันว่าไม่ใช่ ค่ะ
วันนั้นเนี่ยช่วงเวลานั้นตำรวจบอกว่ามีผลชนะสูตรออกมาเนี่ย
พบว่ามันมีลักษณะของสารเคมีที่เหมือนยาฆ่าแมลงอยู่ในร่างกายสามี
เธอก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วก็ถูกฝากขัง
แต่หลังจากนั้นมีผลชนะสูตรจากทางนิติเวชตำรวจเป็นผลชนะสูตรออกมาอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งที่สอง ไม่พบเรื่องของสารเคมีพวกยาฆ่าแมลงอะไรในร่างกายสามี
แต่สามีเสียชีวิต ด้วยระบบ ด้วยระบบ หายใจ
ไหลเวียนโลหิตล้มเหลว นี่แล้วเธอก็ได้รับการประกันตัวมาสู้คดี
ทีนี้ฮะมันเกิดอะไรยังไงขึ้นในมุมของเธอเนี่ยเธอมองว่าเธอถูกกลั่นแกล้งหรือเปล่า
ทางฝั่งของญาติญาติสามีเนี่ยต้องการจะเอาสมบัติของสามีหรือเปล่า
ในขณะเดียวกันทางฝั่งญาติของผู้ตายนะฮะก็ยืนยันว่าไม่ได้กลั่นแกล้งใคร
แล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กันไปตามกระบวนการในชั้นศาล
นี่เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อคุณเก่งนะฮะชื่อจริงชื่อมานะอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
ส่วนภรรยาที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยชื่อคุณนิดอายุสามสิบเจ็ดปี
ทั้งคู่มีลูกกันสองคนนะฮะมีลูกด้วยกันสองคน
คนโตอายุสิบหกนะฮะคนโตอายุสักสิบกว่าขวบนะฮะ
คนเล็กก็เกือบสิบขวบนี่ฮะ วันนี้คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
ฆ่าสามีนะแล้วก็เล่าย้อนไปอีกเธอบอกเอางี้เลย
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเจ็ดตุลาคมหกสี่ก่อน
ตอนนั้นสามีของเธอนะหรือว่าเสียเก่ง ติดโควิด ก็รักษาด้วยการซื้อยามาทานนะ
แล้วก็พอหายจากโควิดเนี่ยก็มีอาการลองโควิดเรื่อยมา
นั้นยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกสี่ สามีของเธอแล้วก็พ่อแม่สามี
ไปนั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านพักแล้วแล้วท้องเสียสามคนเลยนะ
ก็พากันส่งเข้าโรงพยาบาลสามีเนี่ยอาการไม่หนักมาก
พฤศจิกายนหกสี่อยู่ดีสามีวูบเป็นลม
ต้องไปนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืนหลังจากนั้นก็กลับมา
ออกมาจากโรงพยาบาลมาที่บ้าน แล้วยี่สิบหกพฤศจิกายน
ปีหกสี่นะเธอบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เธอไปซื้อปุ๋ยกับยาฆ่าแมลงที่ร้านแห่งหนึ่ง
แล้วกลับมาที่โรงงานนะซึ่งเธอบอกว่าที่บอกว่านี่
เธอวางยาฆ่าแมลงให้สามีกินแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เป็นเพราะว่านี่ไงมีหลักฐานว่าเธอไปซื้อยาฆ่าแมลง
บอกเป็นเรื่องปกติไปซื้อเป็นปกติอยู่แล้ว
เพราะว่ามันต้องใช้ อ่าแล้วปกติเธอบอก
เธอก็แค่พาลูกน้องไปซื้อที่เหลือลูกน้องก็ไปผสมผสม
ไปใช้อะไรก็ว่ากันไปไม่ได้ว่าเอามาฆ่าสามีอะไรเลย
ทีนี้เธอเธอกลับมาวันนั้นยี่สิบหกพฤศจิกายนหกสี่
ตอนสี่ทุ่มสามีไปขี่จักรยานแถวโกดัง
โรงงานกับบ้านอยู่รั้วเดียวกันนะเธอบอก
แล้วลูกน้องเนี่ยวิ่งมาบอกบอกเฮียเก่งเป็นลม
เธอก็รีบวิ่งไปดูไปเห็นสามีเป็นลมอยู่กับพื้น
ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่ได้มีน้ำลายฟูมปาก
ไม่ได้มีเลือดออกจมูกเพราะตอนหลังเนี่ย
ในสำนวนที่ตำรวจเนี่ย เขียนไปแล้วส่งฟ้องเธอเนี่ย
บอกว่าเธอให้การว่ามาเห็นสามีมีน้ำลายฟูมปาก
มีเลือดออกจมูกอะไรอย่างนี้ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่จริง
ขี่จักรยานที่โกดังแล้วส่งโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลสามวันสามีเสียชีวิต
นี่นะฮะช่วงเช้าสามีเสียชีวิต
แล้วมีการส่งศพไปชนะสูตรตามขั้นตอนอะไรก็ว่ากันไป
ช่วงบ่ายตำรวจมาคุมตัวเธอไปโรงพักสพกรับใหญ่
เจ้าของพื้นที่นะฮะที่ราชบุรี
เธออ้างว่าตำรวจเนี่ยพยายามเค้นให้เธอรับสารภาพว่า
วางยาฆ่าสามี มีหลักฐานเป็นผลชนสูตร
รอบแรกที่บอกว่าพบสารเคมีลักษณะยาฆ่าแมลงในร่างกายผู้ตาย
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อนกับเธอ
แต่เธอไม่เซ็น เธอปฏิเสธเธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำ
อย่างไรก็ตามเธอบอกว่าหนึ่งธันวาคมนะปีหกสี่นะ
เธอถูกนำตัวฝากขังที่เรือนจำราชบุรี
ในช่วงการส่งฟ้องคดีต่างก็ถูกฝากขังที่ศาลเอาไว้
ถูกส่งตัวไปเรือนจำรัชบุรีและติดคุกอยู่ในนั้นสองเดือนยี่สิบสี่วัน
ที่ได้ออกมาเนี่ยเพราะมีผลชนะสูตรอีกรอบนึงมาจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ระบุว่าสามีเธอไม่พบสารพิษกลุ่มยาฆ่าแมลงในร่างกาย
แล้วก็เสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลว
ซึ่งมันขัดแย้งกับผลการชนะสูตรรอบแรก
เธอก็เลยได้รับการประกันตัวออกมา
นี่ฮะทีนี้เธอประกันตัวออกมาห้าแสนเธอบอก
พอเธอออกมาเนี่ยโอ้โห มันเกิดอะไรขึ้น
ลูกสองคนเธอก็ไม่ได้เจอ นะทางญาติฝั่งสามีเนี่ยยื่นขอเป็นผู้จัดการมรดกขอ ค่ะ
บุตรบุญธรรมนะบ้านโกดังโรงงานที่เธอสร้างมากับสามีเธอก็เข้าไปไม่ได้
รู้แค่ว่าถูกตัดน้ำตัดไฟหมดจะขอเข้าไปเอาเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ได้
แล้วทีนี้มันจะเอายังไงนะทรัพย์สินต่างอีกเยอะแยะของสามีเธอ
บ้านเงินสดรถหรูทองคำโรงงานผลิตอาหารสัตว์รวมมูลค่าร้อยกว่าล้านนะ
ประกันชีวิตที่สามีทำไว้อีกหกสิบกว่าล้าน มันเกิดอะไรขึ้น
เหมือนกับเธอตั้งคำถามว่ามีใครพยายามยัดข้อหาให้เธอหรือเปล่า
ประเด็นที่ว่าเธอไปซื้อยาฆ่าแมลงในวันนั้น
ก่อนที่สามีจะขี่จักรยานแล้วก็เป็นลมล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย
เธอยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย เธอเนี่ยปลูกต้นไม้นะโดยเฉพาะไม้ตระกูลใบด่าง
ก็ไปซื้อเป็นปกติอยู่แล้วเพื่อเอามาใช้ ถ้าพี่ทำเรื่องนี้พี่ไม่ได้อะไรเลยนะเงินประกันลูกพี่ก็ไม่ได้ทรัพย์สินเงินทองพี่ก็ไม่ได้สิ่งที่พี่จะได้คือโทษประหารแต่ลดได้อะไรได้ก็ ติดคุกตลอดชีวิต

อย่างตำรวจนะครับพันธมตเอกวีรศักดิ์กลั่นเกิด

เจ้าของคดีท่านยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ว่าคดีนี้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานครบทุกประเด็น
จนส่งให้อายการแล้วก็มีความเห็นสั่งฟ้อง
คุณนิดก็คือภรรยาของผู้ตายในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรรองไว้ก่อน
ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมผลชนะสูตรสองรอบมันไม่เหมือนกัน

ภูมิกับการสภกรับใหญ่บอกว่า
ตอนที่ผู้ตายนะเป็นลมขี่จักรยานแล้วก็ล้มฟุบไปเนี่ย
แล้วเสียชีวิตยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ย

ก็ได้มีการเก็บตัวอย่างเลือด

เพราะว่ามันพบความผิดปกติเกี่ยวกับการล้มฟุบไป
แล้วผลการตรวจเลือดออกมาเนี่ย
มันเจอสารเมโทมิลซึ่งอยู่ในกลุ่มยาฆ่าแมลง
หลังจากอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณสี่วันเสียชีวิตเนี่ย

ก็เชื่อได้ว่าถูกวางยาจริงก็เลยนำไปสู่การจับกลุ่มภรรยา
เพราะมีหลักฐานอะไรต่างนานาหรือว่าพยานเรื่องการไปซื้อยาฆ่าแมลงอะไรก็ว่ากันไป
พอเสียชีวิตแล้วมีการส่งศพไปชนะสูตร
ทำไมผลออกมาเนี่ยไม่มีสารพิษยาฆ่าแมลงอะ

หมอหมูฮะนายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีบอกกับเราอย่างนี้นะ
ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์ของมศวนะฮะ
หมอหมูบอกว่าการเสียชีวิตด้วยสารพิษในร่างกายเนี่ย
คือถ้าเกิดเสียชีวิตทันที ในที่เกิดเหตุนะแพทย์ก็จะไปชนะสูตรใช่ไหม
เขาก็จะชนะสูตรเลยเบื้องต้นผลออกมาผ่าท้องเจออะไรก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้ผู้ตายเนี่ยคือเสียเก่งเนี่ยเขาไม่ได้เสียชีวิตทันที
ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลก่อนพอมีการเก็บตัวอย่างเลือดไปตรวจสอบก็เจอสารพิษในตอนแรก
แต่ระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลสามวันเนี่ย แพทย์ต้องพยายามช่วยเหลือ
เขาก็ให้ยงให้ยาขับสารพิษออกจากร่างกายอะไรต่างนานาหรือว่าสารพิษมันก็หายไป
พอเสียชีวิตปุ๊บส่งศพชนะสูตรอีกรอบผลอีกรอบนึงเนี่ยมันถึงไม่มีสารพิษ

เพราะสารพวกนี้นะครับมันก็จะสลายตัวเมื่อเข้าสู่ร่างกายมันสลายตัวได้เร็ว
และยิ่งผ่านการรักษาพยาบาลเนี่ยถ้าผ่านรักษาพยาบาลมีเกิดมีการล้างท้อง
มีการให้ยาขับปัสสาวะมีอะไรต่างๆให้สารน้ำต่างๆเนี่ยพวกนี้สารมันก็จะถูกขับออกไป
มันจะไม่ตกค้างเลย เอ่
เวลาเราตรวจเนี่ยตรวจในคนที่เสียชีวิตเนี่ยเราตรวจจากกระเพาะอาหาร นะครับ
แล้วก็ตรวจจากในส่วนของปัสสาวะและเลือด ซึ่งโอกาสที่มันจะไปตกค้างเนี่ยมีน้อย

คือในมุมของคุณนิดมองว่าถูกกลั่นแกล้งด้วยการกล่าวหาว่าจัดฉาก
หรือว่าวางยาฆ่าสามีเพื่อจะหวังทรัพย์สมบัติ
มีปัญหาอะไรกับสามีหรือเปล่าเธอก็ออกมาขอสู้คดี
ค่ะ แต่อีกมุมหนึ่งนะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่โรงงานนะครับ
ของเสียเก่งที่เสียชีวิตอ่าแล้วก็ภรรยาเนี่ยซึ่งภรรยาเนี่ย
คือคุณนิดเนี่ยเขายืนยันว่าเขาทำกับสามีมาแค่สองคน นะ
แต่เรื่องนี้นะฮะโรงงานตรงนี้เนี่ยนะครับ
เราได้คุยกับพี่ชายของเสียเก่งที่เสียชีวิต พี่ชายบอกว่ายังไม่ขอพูดอะไรทั้งนั้น
เพราะไม่อยากให้กระทบกับคดีความที่ตอนนี้ขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วนะฮะ
ขอยืนยันว่ามีหลักฐานทุกอย่าง ทุกเรื่องขอให้เป็นไปตามกระบวนการในชั้นศาล
เรื่องที่ว่า ภรรยาของน้องชายเนี่ยบอกไม่ได้เจอลูกนะ
หรือว่าทางฝั่งญาติสามีเอาลูกสองคนไปเลี้ยง หวังเงินประกงเงินประกันอะไรต่างนานาเนี่ย
ขอยืนยันว่าไม่จริงที่ต้องเอาหลานสองคนมาดูแล
เพราะพ่อของหลานก็ตายแม่ก็ติดคุกอยู่ในคุกตั้งสองเดือนกว่ากว่าจะได้ออกมา
ต้องหาที่เรียนให้หลานพาไปเรียนย้ายโรงเรียนด้วยเพื่อความสะดวกในการรับส่ง
ตอนนี้เนี่ยแม่ของเด็กออกมาจากเรือนจำแล้วยืนยันว่าไม่ได้กีดกัน
ถ้าอยากจะเจอก็เจอได้ไม่ได้กีดกันอะไรทั้งสิ้นมาหาได้ทุกเมื่อ
เด็กมันไม่มีคนเลี้ยงครับผมเป็นญาติผมเป็นพี่ชายผมก็จะต้องเลี้ยงอยู่แล้ว
แล้วก็อีกอย่างผมไม่เคยกีดกัน แค่นั้นแหละฮะ
เหมือนตอนนี้เขาอยากจะเจอลูกเลยครับ ใช่ผมไม่เคยพูดคำว่ากีดกัน
แล้วที่ผมไปร้องขอผู้ปกครองก็คือผมต้องการย้ายน้องเขามาเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกับลูกผม
เพื่อง่ายในการรับส่ง เพราะลูกผมก็สามคนแล้ว
ถ้าเขาอยากมาเจอลูกเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย มันได้ตลอดอะครับ อืม ส่วนลูกก็
ซึ่งเขารู้จักกันตั้งแต่โอ้โหอายุสิบสามอะนะ
เขาบอกกับเราอย่างนี้นะฮะอีกมุมหนึ่งนะเรื่องธุรกิจนะ
บอกว่าที่ภรรยาของเสียเก่งบอกว่าทำธุรกิจกันมาสองคน
ตั้งแต่ทำนู่นนี่นั่นจนตั้งโรงงโรงงานสินค้าเกษตรเครื่องมือเกษตรอะไรเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยพ่อของเสียเก่งทำบ่อทราย
เสียเก่งก็เลยได้รับมรดกตกทอดมาแล้วก็มาลงทุนทำโรงงานอาหารสัตว์แบบกงศรี
ทำกับพี่น้องสามพี่น้องพี่น้องของเสียเก่งเนี่ยสามคนด้วยกัน
รวมเสียเก่งด้วยแต่เสียเก่งจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการทำหน้าที่บริหาร
ส่วนงานอื่นก็แบ่งกันทำเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องที่ว่าทรัพย์สินทั้งหมด
เป็นร้อยล้านอะไรของเสียเก่งเนี่ยจะทำกันมาแค่สองคนกับภรรยาเนี่ย
เพื่อนคนนี้เขาอ้างกับเรานะเขาบอกว่าไม่ใช่ความจริงมันคือกงศรี
ส่วนภรรยาของเสียเก่งเองเนี่ยก็จะมีปัญหากับทางครอบครัวของเสียเก่งหน่อย
ถึงขั้นเสียเก่งเคยยื่นข้อเสนอในการขอหย่าแล้วก็แบ่งสมบัติ
แล้วก็เลี้ยงดูลูกสองคนแล้วซึ่งเสียเก่งจะขอดูแลลูกเอง
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงอย่างไรนะ
เพราะทางภรรยาเองเขาก็ยืนยันว่าเขารักกันดี
เขาจะไปวางยาฆ่าแมลงฆ่าสามีเขาทำไม
เพราะถ้าเกิดสามีเขายังอยู่เขาก็อยู่อย่างสุขสบายเนี่ย
ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปฆ่าสามีเพื่อจะได้ให้ทรัพย์สมบัติอะไรของสามีเลย
แต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
กระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลนะคะเพราะว่าเรื่องนี้อยู่ระหว่างพิจารณาคดี